คุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้เรื่องราวข่าวสารมีดีให้ติดตามกันนะ
เล่นอย่างนี้กับหมาข้างบ้านนะ อันนั้นสตาร์ทติดยิ่งกว่า ถ้าไม่คุ้นเคยอย่าไปยุ่ง